ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะมีข่าวมาเตือนภัยน้องหนูนะคะ
โดยเฉพาะน้องที่เป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาดี
เดี๋ยวจะมีคนมาหลอกว่าให้ไปถ่ายชุดบีกินี่
แล้วหลังจากนั้นเขาจะเอารูปของน้องไปขายในโลกออนไลน์นะคะ
และเขายังเอารูปนี้มาข่มขู่ว่า
ถ้าไม่แก้ให้มันมากกว่านี้ไม่โป๊ให้มากกว่านี้
เดี๋ยวเขาจะแชร์ให้มันมากกว่านี้อีก
เป็นเรื่องเป็นราวถึงมือทนายรณรงค์แล้วด้วย
ใช่นะคะน้องสองคนนี้แหละค่ะถูกหลอกตั้งแต่อายุสิบห้าปีนะคะ
ถูกหลอกให้ถ่ายภาพบีกินี่ตอนนี้อายุสิบแปดปีแล้ว
ยังมีการแชร์ภาพของเธออยู่เลยเธอก็เลยให้ทนายรณรงค์ช่วยเหลือนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนำผู้เสียหายเป็นนางแบบสองคน
อายุสิบเก้าปีนะคะเท่ากันเลยและเอกสารหลักฐาน
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทไปเอาผิดกับเจ้าของแอปพลิเคชัน
อนาจารย์ในแอปพลิเคชันไลน์หลังจากผู้เสียหายน้องสองคนนี้
อายุสิบเก้าปีถูกปล่อยภาพโป๊ในกลุ่มนี่แหละจนมีคนเข้ามาติดต่อ
ขอซื้อบริการทางเพศเธอบอกเธอได้รับความเสียหายนะคะ
ทนายรณรงค์เปิดเผยพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหา
อย่างแรกคือเขาเป็นตัวกลางสร้างกลุ่มแชร์ภาพลามกขึ้นมาปล่อยบางส่วนออกมาเขาบอกว่าใครอยาก
อย่างที่สองที่เขาทำผิดคือการหลอกนักเรียนนักศึกษามาถ่ายภาพโป๊
น้องสองคนนี้เป็นเหยื่อที่หน้าตาดีส่วนมากเขาก็จะเลือกแบบนี้นะคะ
ให้ไปถ่ายผ้าโป๊ตอนแรกเขาถ่ายชุดบีกินี่ก่อน
เขาก็บอกว่าน้องถ้าน้องไม่แก้ผ้าไม่โป๊กว่านี้นะ
เขาจะเอาภาพบิกินี่ไปแชร์ให้มันมากกว่านี้
น้องก็กลัวไงตอนนั้นอายุสิบห้าปีเองนะคะ
น้องเขาบอกว่าเขาถูกหลอกเพราะเขาอยากได้เงินเพียงเล็กน้อย
ในช่วงอายุ สิบห้า ปี แต่ตอนนี้ผ่านไป สามถึงสี่ ปีแล้ว
ภาพนี้มันยังแชร์อยู่เลยนะคะเขาก็เลยไม่สบายใจ

ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียหายไม่ได้มีเฉพาะน้องสองคนนี้เท่านั้นนะคะ บอกว่าน่าจะมีอีกประมาณ หนึ่งพัน ราย ด้านตำรวจบอกว่ายังไงนะคะ หลังจากที่ถามไปว่าภาพโป๊ภาพเปลือยแบบนี้มันยังมีอยู่ในโลกออนไลน์อยู่เลย ตำรวจตอบ
ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอผู้กำกับการสามบกปอท.
ซึ่งเป็นผู้มารับเรื่องเปิดเผยว่าทางเจ้าหน้าที่ปอพมีการสแกนอยู่แล้วว่า
ถ้ามีภาพโป๊จะมีการลบอัตโนมัติแต่แอปพลิเคชันนี้
เป็นแอปพลิเคชันใหม่ในประเทศไทยยังไม่มีการตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่หลังจากนี้จะทำงานให้หนักมากขึ้น
แล้วก็จะมีการตรวจสอบไปยังโมเดลลิ่งต่างว่ามีการตัดต่อภาพ
หรือเป็นโมเดลลิ่งจริงหรือไม่
นอกจากนี้นะคะฝากไปถึงผู้ปกครองของเด็กๆที่เป็นวัยรุ่น
โดยเฉพาะเด็กหญิงอยากจะให้ดูแลลูกหลานให้ดีนะคะ
หมั่นตรวจสอบถ้าตกไปเป็นเหยื่อแบบนี้
ไปมีภาพลามกอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์อยู่ในอินเตอร์เน็ตแล้ว
มันจะอยู่แบบนี้ต่อไป

เตือนไปถึงคนที่ชอบดูภาพโป๊ดูไม่พอเซฟไว้ด้วย
และยังจะแชร์ให้เพื่อนด้วยเนี่ยนะคะบอกว่ามีโทษ
สำหรับการครอบครองภาพลามกอนาจารโทษสูงสุดจำคุกถึงเจ็ดปีด้วยกันค่ะ